พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่เจียงใหม่ ไปเถอะค่ะคุณผู้ชม
โรงแรมระดับห้าดาวเขาลดห้องพักจาก สามหมื่น
เหลือหลักพันลดจากหมื่นกว่าหมื่นสามเหลือพันห้าครับ
พาไปที่โรงแรมราตรีล้านนา หรือบางคนเรียกว่าราตรีล้านนานะ คะ ครับ อืม
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะเขากางเต็นต์แบบนั้น
ปรับตัวทุกอย่างค่ะในยุคโควิดแบบนี้ Drive Thru ก็มานะคะ
หมูกรอบก็มา ถูกต้องก๊อฟถูกต้องเลยเขาปิ้งหมูปิ้งขายแบบนี้ค่ะ
คือเพื่อความอยู่รอดคือถ้าเกิดว่าโรงแรมล้ม
ก็จะล้มกันเป็นโดมิโนตั้งแต่ผู้จัดการพนักงานเชฟ

ทุกคนก็เลยรวมตัวกันมาปิ้งหมูปิ้งขายยามเช้าแบบนี้นะคะ

เพราะฉะนั้นในราคาที่จับต้องได้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้เห็นไหม
แซนวิชของเขาหั่นแบบนี้เช้าน้ำมับสักคำหนึ่งนะ
กับกาแฟมันฟินเวอร์นักแหล่นะคะ

เออคุณภาพของวัตถุดิบเขาดีมาก

แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงแรมห้าดาวนะคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยดาราไปเยอะนะคะ

ชุดละสามสิบบาทก๊อฟ ซื้อได้ไหมล่ะ

ส่วนช่วงเย็นเมื่อสักครู่ที่คุณพูดหมูกรอบอันนี้เป็นเมนูอาหารเย็นนะคะ
หมูกรอบขายในราคาหกสิบบาทต่อชุดนะคะ
โอ้โหกระแสดีมากนะคะกระแสดีมาก
คือบางคนเนี่ยเขาเป็นคนเชียงใหม่เขาไปไหนไม่ได้
เขาเนี่ยก็ไปหาซื้อตรงนี้ผ่านนะคะ
ราคาห้องพักก็มีโปรโมชั่นสู้ภัยโควิดนะคะ
ก็ไปสิพี่เบิร์ตไปสิพาลูกกับครอบครัวไป

ราคาเหลือ สามพัน บาท

พันบาท ห้องเขาดีห้องเขาดีแบบ นี่เหรอ นี่ไงนี่ไง
ล้านนาคุณนะคะ แล้วคือเขาบอกว่า ใจจริงเขาหวังลึกนะ
อยากให้ลูกค้าไปพักบ้าง

จะได้มีเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียน
ในการบริหารธุรกิจโรงแรมของเขา

ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนที่ยังคงมี
ช่วงนี้ช่วงโควิดยอดจองหายไปเกือบร้อย

นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือคุณละเอียดบุ้งสีทองบอกว่า
การระบาดของโควิดระลอก Occupancy
นับตั้งแต่กลุ่มคลัสเตอร์วันจีวันในเดือนธันวาคม

คนไทยที่ไปทำงานที่วันชีวันฝั่งเมียนมา

โรงแรมที่เจียงใหม่ถูกยกเลิกการจองไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่ง
พอมาเจอคลัสเตอร์ที่สมุทรสาครนะฮะแรงงานเมียนมาติดกันที่ตลาดกลางกุ้ง
หลายจังหวัดมีมาตรการคัดกรองเข้ม
ทำให้การเดินทางหยุดชะงักทุกคนแบบสต๊อปหมดเลยนะคะ

คนไม่กล้าเข้าเมืองเชียงใหม่
จองโรงแรมเหลือไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์จากครั้งแรกนะ

พอตลาดกลางกุ้งเหลือไม่ถึงสาม
ทำให้หลายโรงแรมต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
เพื่อให้มีกระแสเงินสดหมุนวนอยู่ในโรงแรมนะคะ
โดยการเปิดขายอาหารแล้วก็ลดราคาค่าห้อง
อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบนี้เราเรียกว่าปรากฏการณ์
คือลดไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห

ช่วงปกติรถแบบนี้บ้างสิคะจะได้ไป
แต่ฉันอยากไปนะจริงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคือ

คือเรากรุงเทพพื้นที่สีแดงใช่ไหมคะ
จังหวัดไหนก็ต้องมีการถูกกักตัวสิบสี่วัน
ถ้าเกิดว่าไอ้มาตรการนี้ไม่มีนะกักตัวสิบสี่วันนี้จะไป

เออพันสองพันไปแน่นอนนะฮะ